คืนแรก พี่คนที่หนึ่งเนี่ยไปหาพี่ สาว คนที่สี่เขาก็ไปเรียกอยู่หน้าตึก อืมอืม
พี่คนที่สี่เขาก็อยู่ที่ชั้นสามเนาะ เขาก็ออกมา
ก็คือเป็นร่างของพี่คนที่หนึ่ง แต่ส่วนที่ขึ้นมาจากหน้าอกเนี่ย ไม่มี อืม อืม
บ๊ายบายพี่สาวผม น้องผมเนี่ยเขาจอดรถอยู่ด้านใน
ขับมอเตอร์ไซค์เนาะเขาก็วนรถกลับมาปุ๊บ
จังหวะที่ไฟหน้ามันส่องเข้าไปในศาลาปึ๊บ อืม
เขาบอกว่าเห็นเป็นพี่ผมเลย คนที่อยู่ในรูปเลย อืม ครับ
ออกมายืนโบกมือ bye bye ให้ อุ้ ย
นี่คือสถานีผีดุใช่ไหมเอ้า สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ทุกคืนวันศุกร์สี่ทุ่มแบบนี้เรามีนัดมาล้อมวงฟังเรื่องผีๆไปพร้อมๆกันกับเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผี
ทางโซเชียลที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์หลอน

แล้วก็ฝากไว้เหมือนเดิมสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอน
อย่าเก็บไว้คนเดียวส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการครับ
แหม่ด้วย บรรยากาศแบบนี้
ตอนนี้เราอยู่ณยังสถานที่ที่หนึ่ง
พร้อมแล้วที่จะมาพูดคุยกับประสบการณ์สยองขวัญในค่ำคืนวันนี้
และที่สำคัญครับประสบการณ์ที่เราจะมาพูดคุยกัน
เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวคราวดัง
และเป็นข่าวที่สะเทือนขวัญเกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการ
วันนี้รับรองว่าเนื้อหาในสถานีผีดุของเรานั้นเข้มข้นอย่างแน่นอน
เพราะแขกรับเชิญของเราเขาเคยมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราแล้ว
วันนี้เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งส่วนจะเป็นใครนั้น
ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ผมจะกระซิบทำไมก็ไม่รู้ แต่บรรยากาศมันได้นะ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่เคยมาเยี่ยมเยี่ยนสถานีผีดุของเราแล้วครั้งหนึ่ง
วันนี้เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
กลับมาพร้อมกับประสบการณ์หลอนที่จะเอามาฝากชาวสถานีผีดุของเรา
แล้วก็เป็นเรื่องที่สนุกสนุกทุกเรื่อง
เป็นเจ้าของฉายาคุณใหม่อายงครับ

เป็นคุณใหม่และชาวต่างชาติท่านนี้ชื่อว่าอายง
คุณใหม่จะพาชาวต่างชาติท่านนี้ไปเจอผี
แต่เขาไม่รู้นะครับว่าสิ่งที่เขาเจอคือผี
จนเป็นที่มาของเขาคนนี้ครับ
ยินดีต้อนรับคุณใหม่อายงฮะสวัสดีครับผม

นี่นะสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาโทรมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับอายง

เพราะว่าทุกคนอย่าหลับตาจินตนาการนะ
ขาวขาวตีตี
หล่อ ทุกวันนี้

เขาจะไม่กลับมาเจอผีในเมืองไทยอีกแล้ว
ก็คือเขาไปไปมามาอยู่ครับพี่
ก็คือมาช่วยงานน้าเขาลุงเขาบ้าง

แต่เขามาอยู่ช่วยงานแล้วนะ

เขา เขาเลือกที่ไม่ออกต่างจังหวัดแล้วอะ แม่ เหล็กอะ

ชาวต่างชาติเขาบางคนจะชอบบรรยากาศแบบต่างจังหวัด

แต่บางคนที่อาจจะไม่คุ้นไม่ชิน

ครั้งนั้นคุณใหม่มาในสถานีผีดุของเรา

คือผมผมเหมือนเห็นคนเดิน

น่าจะเป็นพี่สาวของผมหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนมาผมจุดทูปบอกเขาอยู่ว่าจะเอาเรื่องเขามาเล่า
เกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องที่มีเขาอยู่ในเรื่องด้วยอะไรประมาณนี้
คือณวันนั้นตอนที่มาเล่าพี่สาวเสีย

ก่อนที่จะมาเล่าน่าจะประมาณ อุ้ยก่อน
ก่อนเจอกับอายงครับประมาณหกเจ็ดปี ใช่ หกเจ็ดปี
แต่วันนั้นยังมีความรู้สึกว่า

เขามา ใช่ครับ เพราะอย่างหนึ่งเราอาจจะไปกระตุ้นตรงที่ว่า
เราจุดธูปบอกเขาว่าเออเดี๋ยวจะไปเล่าเรื่องที่
มีเรื่องมีตัวพี่เกี่ยวในนั้นด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อาจจะเป็นประมาณนั้น อืม
แล้ววันนี้คุณคุณใหม่ก็มาพร้อมกับเรื่องของ

ใช่ครับแต่ว่าต้องต้องต้องบอกก่อนครับว่า

คือพ่อแม่ผมเขาแยกกันแล้วก็มีลูกแยกกัน
และที่สำคัญคือเรื่องที่จะมาเล่าให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกันในวันนี้เนี่ย

เกิดขึ้นที่สมุทรปราการ

ก็ประมาณปลายเดือนเมษาที่ผ่านมาครับ

วันนี้คุณใหม่มาพร้อมกับเรื่องที่มีชื่อว่าตายไม่รู้ตัว

ไอ้ที่ว่าชื่อเรื่องตายไม่รู้ตัวเนี่ย
พี่ผมอะเขาตายแบบไม่ปกติอยู่แล้ว
ต้องเท้าความมาตั้งแต่ตอนที่เกิดเหตุเลย ตอน อืม
ตอนวันที่เกิดเหตุเนี่ยคือตอนนั้นผมนอนพักกลางวันอยู่ที่บ้าน
แล้วก็มีสายโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามาเป็นพี่ชายคนที่สอง
ผมจะเรียบเรียงพี่น้องผมให้ฟังก่อน
ก็คือพี่ผมคนโตที่เสียเนี่ยเป็นพี่สาวคนที่หนึ่ง
แล้วก็เป็นพี่ชายคนรองมาก็คือคนที่สองและคนที่สาม

ครับผมก็คือได้ได้สายโทรศัพท์จากพี่คนที่สองโทรมา อืม

เฮ้ยใหม่ ฟังพี่ดีๆนะ
พี่คนที่หนึ่งเราเนี่ยตายแล้ว
เวลาคนโทรมาหาเราแล้วเริ่มต้นด้วยคำพูดแบบนี้

เฮ้ย มัน ฟังดีดีนะ ใช่ใช่พี่มันมันดอบลงไปแบบว่า
จากที่เราเพิ่งตื่นสลึมสลือมันอะดรีนาลีนพุ่งขึ้นมาปึ๊ด
แล้วเราก็ดอบลงไปเลย ใช่ ทำใจดีดีนะ คำนี้แบบอืม
เขาบอกว่าพี่สาวคนที่หนึ่งของเราเนี่ย ตายแล้วนะ อืม
ด้วยความตกใจผมถามเอ้า พี่เป็นอะไร เขาบอกว่าโดนรถ อืม
เหยียบเสียชีวิต นะใช้คำว่าเหยียบเหรอ เหยียบเสียชีวิต
ผมถามว่าเหตุเกิดที่ไหน เขาบอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันอืม
ตอนนี้ พี่คนที่สองคนที่สามคนที่สี่เนี่ย
อยู่ที่โรงพักแล้ว กับคู่กรณีที่เกิดเหตุกัน อืม
ก็โอเคผมก็บอกว่าโอเคนั้นเดี๋ยวผมจะรีบไป ผมก็อาบน้ำแต่งตัวบอกแฟนบอกอะไร อืม
ก็ไปกันที่โรงพัก อ่า ก็ไปคุยก็เจอพี่ที่เป็นคู่กรณี ครับ
เขาก็บอกกับเราแหละว่าเออพี่ผมไม่ได้ตั้งใจนะ
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งตอนที่จังหวะที่มันเกิดเหตุ
เราดูจากกล้องวงจรปิดที่สารวัตรเขาให้เราดูแล้ว เราก็ดูแล้วมันก็เหมือนกับว่า
พี่เราอะ มันเป็นอุบัติเหตุจริงจริงมันไม่ เป็นอุบัติเหตุจริงๆเลย
ใช่มันไม่ได้เป็นการจงใจว่าพี่คนอีกคนนึงเขาขับรถไม่ดีเขาขับของเขาอยู่ดี
แต่มันเหมือนกับว่าเป็นคราวเคราะห์ของพี่เรา ที่มุดไปที่ล้อหลังเขา อืม อื้อฮือ
ก็คือพี่เขาก็ขอโทษขอโพยอะไรอาทีนี้เราก็คุยกันเสร็จปุ๊บ
เสร็จเสร็จสับปุ๊บพี่เขาก็มาช่วย อ่าช่วยกัน อืม
ทีนี้คือวันแรกครับพี่พี่แจ๊ควันแรกที่มันเกิดเหตุอะ
ทุกอย่างมันเกิดเร็วขึ้นมาก มันก็เลยจัดเตรียมอะไรไม่ทัน
ซึ่งเราก็จะไปดูร่างพี่สาวเรา ครับ เราก็ไปแต่ว่ามันไปถึงทาง
ทางโรงพยาบาลมันก็เย็นมากแล้วและอีกอย่างหนึ่งคือตอนนั้นอะ
ทางนิติที่ตรวจนะครับ นิติเวชเขาก็บอกว่า
ยังไม่สามารถที่จะให้เข้าไปได้ เพราะว่าตอนนี้กำลังทำการ
อ่าทำให้รูปร่างของของพี่อะ
กลับมาเป็นทรงของร่างกายคนให้มากที่สุด ใช่ แต่งศพอยู่
ก็คืนแรกผ่านไป ก็มีคืนแรก พี่คนที่หนึ่งเนี่ย
ไปหาพี่สาว คนที่สี่ลูกคนที่สี่
โดยการที่แบบว่าเหมือนไปที่หน้าหน้าตึกก่อน
เขาเขาพักอยู่ที่ตึกอพาร์ตเมนต์อะเนาะเขาก็ไปเรียกอยู่หน้าตึก
โดยที่ พี่คนที่สี่เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนไม้เบื่อไม้เมา
กับพี่คนที่หนึ่งอยู่แล้วก็คือจะชอบตีกัน
กัดกันบ้างรักกันบ้างอะไรประมาณนี้ตามภาษาพี่น้อง
แต่คือความเป็นห่วงเป็นใยพี่คนที่สี่เขาจะมีให้กับคนที่หนึ่งมากกว่า
อืมอืม เขาก็เลยไปหา อืม โดยการที่แบบว่าเหมือนไปตะโกนเรียกชื่อ อืม
พี่คนที่สี่เนี่ยพี่คนที่สี่เขาก็อยู่ที่ชั้นสามเนาะ
เขาก็ออกมา คือณโมเมนต์นั้นนะครับเขาบอกว่า
เขาไม่มีความกลัวเลยนะที่เขาเห็นก็คือเป็นร่างของพี่
คนที่หนึ่งอืมแต่ส่วนที่ขึ้นมาจากหน้าอกเนี้ยอืมไม่มี อื้อหือ
คือมีแค่นี้สุดแค่นี้ หลังจากนี้ไปคือโล่ง โอ้โห ใช่ โล่ง
คือเหมือนเรามองเป็นร่างคนขึ้นมาปุ๊บ
แล้วก็มองเห็นสิ่งสิ่งที่อยู่ด้านหลัง ใช่ คือถามว่าตอนนั้น ตัดไปเลย อืม
ระหว่างความกลัวกับ ความคิดถึงหรือความเสียใจ เขาบอกตอนนั้นเขาตัดความกลัวทิ้งไปเลย
อืม เขาอยากจะลงไปด้วยซ้ำแต่ณตอนนั้นคือมันก็ด้วยอืม
ด้วยเหตุการณ์มันแค่เกิดขึ้นแค่แป๊บเดียว เขาก็หายไป อ่า อืม
ก็ผ่านมาเป็นเช้าของวันแรกที่เราจะต้องไปนำศพพี่เราออกจากนิติเวชก็ครับ
เดินเรื่องทำเอกเอกสารอะไรกันเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ก็พาร่างของเขาไปที่วัด อืม
ร่างเขาต้องบอกก่อนนะครับคือไม่สามารถที่จะบรรจุลงในอ่า
ให้มันเป็นทรงคนเดิมได้ก็คือจะจะห่อมาเลยอะ ห่อมาเป็นแบบ ห่อครับ ใช้คำว่าห่อ
แล้วก็ที่ผมพอจะทราบภายในที่เขาแจ้งมาก็คือ ชิ้นส่วนที่มันแหลกเหลวอะ
เขาก็จะใส่ถุงแล้วก็พยายามปรับรูปและห่อผ้าให้เป็นรูปทรงของคนมากที่สุด อืมอืม
อ่า ถ้า ถ้าคนอื่นเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงไม่เอาร่างเนี้ยใส่โลงมา เพราะว่า
การที่เราจะเอาใส่โรงทีนึงคือใส่ได้ครั้งหนึ่งแล้วก็เอาลงเข้าโรงเย็นเลย อืม
โดยการที่เราจะทำพิธีอะไรต่างๆ อย่างเช่นรดน้ำศพอะไรเงี้ย มันทำลำบาก
เราก็เลยเอาทั้งร่างมัดนั้นนะวางไว้บนบนที่ที่จะรดน้ำศพแต่ว่าเราอาศัยตรงที่ว่าต่อสายสิญจน์ออกมารดน้ำศพด้านนอกนะครับ มันก็จะเป็นภาพที่ผู้อื่นที่เขาไม่รู้ว่าเขามาเห็นเขาจะตกใจ อืม
ทีนี้เราก็โอเคผ่านการทำพิธีเรียบร้อยปุ๊บ ก็เริ่มต้นในการที่จะ สวดคืนแรก
อันนี้เป็นเรื่องที่พี่สาวคนที่สี่เขาได้ยินจากเพื่อนเขาที่มางาน
เล่าให้ฟังครับเขาบอกว่าณตอนนั้นที่พระกำลังสวดอยู่เนี่ย
จะสวดปกติพี่เขาก็สังเกตเห็นเป็นเงาเงาหนึ่งก่อน อืม
เดินมาจากรูป เดินมาจากหลังรูปโลงศพเย็นเนี่ยเดินอ้อมมาเสร็จ
แล้วก็ค่อยๆย่อตัวลงเหมือนคานคานเข่าเข้ามาที่กลุ่มของพี่
คนที่สองกับคนที่สาม อืม เพราะพี่คนที่สองที่สามเนี่ยเขานั่งอยู่ที่ผืน
พี่เขาคนเนี้ยเขานั่งอยู่ที่แถวหลังเขาก็สังเกตอยู่ว่า เงาเงาเนี่ย
มันค่อยค่อยชัดขึ้น ชัดขึ้น พอมันชัดขึ้นจนเขาเห็นเป็นรูปเป็นร่างเต็มตัวเนี่ย อืม อืม
ก็คือพี่เขาบอกเลยว่าคนในรูปกับคนที่คานเนี่ยคนเดียวกัน ใช่ อืม
เขาบอกว่าณตอนนั้นที่เขาเห็นคือพี่คนที่หนึ่งเนี่ยเขาคลานเข้าไปหาน้องคนที่สองคนที่สามเขา ครับ
แล้วก็พยายามเหมือนกับพยายามสื่อสาร แต่ว่าคนที่สองคนที่สามเนี่ยไม่มีปฏิกิริยาอะไร เกิดขึ้น อืม ครับ
เสร็จปุ๊บเขาก็ลุกเดินมาหาพี่คนที่สี่ที่เป็นพี่ผู้หญิงเนี่ย อืม
ที่นั่งอยู่บนโต๊ะเพื่อฟังพระสวดอยู่เขาก็เดินมาแล้วเขาก็อ้อมมาด้านข้างก็สื่อสาร
ก็ก็เหมือนเดิมครับไม่มีการตอบรับทีเนี้ย เป็นจังหวะที่ผมเนี่ยนั่งอยู่บนเก้าอี้อีกตัวหนึ่งที่เป็นเก้าอี้แยกมาตัวเดียว
ก็นั่งอยู่พิงอยู่พนักปกติ ตอนนั้นที่พี่เขาบอกว่าเห็นพี่คนที่หนึ่งเนี่ยเขาอ้อมมาด้านหลังของผม อืม
แล้วก็เหมือนเอาหน้ามาที่หัวไหล่
เสร็จแล้วก็พยายามสื่อสาร แต่ผมต้องบอกเลยครับณตอนนั้นผมมีความรู้สึกแล้ว อ่า
ผมมีความรู้สึกแล้วว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ใกล้ เสร็จปุ๊บ พี่คนที่เขาเห็นเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเห็น พี่คนที่หนึ่งเนี่ยเอาหน้าเข้ามาซบที่หัวไหล่ผม ครับ อืม
แล้วก็เหมือนกับว่าเอามือโอบกอด อืม
ตอนนั้นนะผมมีความรู้สึกว่ามันมีอะไรสักอย่างอยู่ด้านข้าง อืม
แล้วก็มีเสียงลมหายใจแผ่วๆเรารู้สึกแล้วว่าน่าจะเป็นพี่เรา อืม
แต่เราก็เราก็แค่พูดในใจว่าเออไม่ต้องเป็นห่วงนะทุกอย่างเดี๋ยวจะดูแลให้อย่างดี
เพราะว่าพี่เขาคงคิดว่าการที่เขาไปแบบฉุกเฉินแบบเนี้ย
มันมันทำให้เราพวกเราพี่น้องทุกคนลำบาก ครับ
เราก็แค่พูดว่าเออไม่เป็นไรนะไม่ต้องห่วง อืม
พี่คนที่เห็นภาพเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาซบอยู่ช่วงหนึ่งระยะหนึ่งจนอ่า
พระกำลังจะสวดจบแล้วพี่เขาละสายตา อืม
ออกมาแป๊บนึงแล้วก็หันไปอีกทีคือเขาหายไปแล้ว ส่วนตัวผมเนี่ย
หลังจากความรู้สึกนั้นที่เกิดขึ้นผมก็ขยับตัวเอง
ไปด้านหน้าของเก้าอี้เพื่อไม่พิงแล้วเพื่อมีพื้นที่ไว้ให้พี่เขาอยู่ ครับ
ผมคิดแล้วว่าพี่เขาต้องอยู่นี่คือเหตุการณ์แรก อืม
ในคืนแรก เสร็จผ่านไปคืนที่สองก็เหมือนเดิมครับ ครับ
สวดพระอะไรเงี้ยก็ระหว่างวันก็มีเข้าไปเอาข้าวให้พี่บ้างอะไรบ้าง
ก็จะมีคนแถวนั้นเขาบอกว่า ไปเชิญวิญญาณพี่หรือยัง อืม
ทำไมถึงเห็นเหมือนพี่เขา
ไปไปมามาอยู่แถวนี้เลย ซึ่งพี่คนนี้เขาจะเป็นเหมือนกับว่า ครับ
เป็นผู้ดูแลศาลาเนาะเป็นแม่บ้านประจำศาลาอะไรประมาณเนี้ย
เขาบอกว่าเมื่อคืนเนี้ยพี่ ก็มาดูศาลาว่าเออปิดอะไรดีหรือยัง
แต่ระหว่างที่เขากำลังแบบว่าดูอยู่เนี่ย อืม
เขาเห็นว่ามีร่างผู้หญิงตัวผอมๆผมหยิกๆ
ก็นึกได้เลยมีคนเดียวคนที่หนึ่ง นี่แหละ พี่เขา เออเออ
เพราะว่าผมเขาจะเป็นแบบหยิกๆลอนๆหน่อย เขาเดินอยู่ในศาลาเนี่ย ครับ อืม
แล้วอยู่ดีดีเขาก็ปุ๊บวิ่งออกไปนอกสาราเลย อ่า
แต่พี่คิดพี่พี่จำได้ว่าหน้าหน้าประตูสาราที่จะวิ่งออกไปอะ
พี่ล็อกประตูโซ่ไว้แล้วพี่ก็เลยเดินกลับ ครับ คือถ้าจะวิ่งไปอย่างนั้นคือทะลุ
ทะลุกระจกไปแน่นอน เขาก็เลยบอกพี่ก็เลยบอก
พี่ก็เลยเดินกลับบ้านเลย เออแล้วก็เลยกะว่าจะมาถามอยู่เนี่ยว่า ครับ
ไปเรียกวิญญาณกันหรือยังอ่าผมก็เลยเออลืมนึกขึ้นมาเลย อ้าว
ยังไม่ได้เรียกวิญญาณเขาจากจุดเกิดเหตุเลย ใช่ ไม่ได้เชิญวิญญาณเลยเหรอฮะ
ก็เลยไปปรึกษากับทางทางทางวัดนะครับ อืม
เขาก็บอกว่าอะเดี๋ยวเป็นวันที่สามก่อนวันที่จะเผาแล้วกัน
เป็นเราจะสวดคืนนี้สองสองทบไปเลยแล้วพรุ่งนี้เราจะเผา
ตอนเช้าเนี่ยเดี๋ยวเราไปเชิญวิญญาณเขามาเพื่อให้เขารับรู้ว่าเขาเสียแล้วนะ
แล้วเขาก็ต้องมาเผาตัวเองมาอะไรมาให้เห็นตัวเอง ใช่แล้วก็บอกอะ ครับ
คืนที่สองก็เริ่มมีการแขกมามีพี่ที่เขาคู่กรณีเขาก็มาเขาก็
มาช่วยมาดูมาแบบมามาแบบว่าเออมาแบบมางานเขาก็เสียใจแล้วก็
ไม่ได้ว่าอะไรเขาเสร็จปุ๊บคืนที่สองเนี่ยก็ผ่านไปจนจบ
สวดจบครับก็จะมีเหลือแค่พวกผมแล้วก็พี่แล้วก็จะเป็นรุ่นน้อง
ที่ว่าสนิทสนิทกับผมก็จะรอกลับพร้อมผมเนี่ย เหตุการณ์เนี้ย
เป็นน้องคนที่สนิทกับผมมากชื่อน้องตี น้องตีเนี่ย ครับ
ก็จะคล้ายๆกับอาหยงเลย คือว่าไปไหนมาไหนกับผมตลอด อืม
แล้วมันจะค่อยๆแบบซึมซับ ใช่จะมีความสัมผัสเรียบร้อย อืม
มีอะไรอย่างงี้แต่ซึ่งวันนั้นเราก็คุยเรื่องงานกันว่าพรุ่งนี้
เดี๋ยวเราต้องเอ่อไปตอนเช้านะเคลียร์เรื่องต้องไปเชิญวิญญาณมา
มาเตรียมตัวที่จะมาเผาศพอะไรอย่างงี้ ก็นั่งคุยกันจนระยะเวลามันยืดไป
พี่ก็จบสวดจบประมาณสองทุ่มก็ประมาณช่วงประมาณสามทุ่มกว่า
เกือบสี่ทุ่มแล้ว เราก็แยกย้ายกันพวกพี่ๆเขาก็กลับ
ผมก็ชวนน้องน้องเออไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกัน แต่ด้วยความทะเลนของผม
ด้วยความที่ผมขี้เล่นอะผมก็เดินไปหน้าศาลา อืม
แล้วผมบอกกลับบ้านแล้วนะบ๊ายบาย บ๊ายบายพี่สาวผม อ่าอ่า อ่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันนะ ผมก็กลับขึ้นรถขับรถออกมา
น้องผมเนี่ยเขาจอดรถอยู่ด้านในขับมอเตอร์ไซค์เนาะเขา
เขาก็เดินไปหยิบมอเตอร์ไซค์ออกมาเขาก็วนรถกลับมาปุ๊บ
จังหวะที่ไฟหน้ามันส่องเข้าไปในศาลาปึ๊บ อืม
เขาบอกเขาเห็นเป็นพี่ผมเลย อืม คนที่อยู่ในรูปเลย ครับ
ออกมายืนโบกมือ bye bye ให้ bye bye อุ้ ย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย น้อง
แล้วคือไอ้เจ้าตีเนี่ย คือพอเขาเห็นปุ๊บใจมันหาย เออ
แล้วเขาไม่ได้พูดไม่ได้ ทักหรอกแต่คือใจมันหายเออ
กลับไปบ้านอีกวันหนึ่ง ไข้ขึ้น อืม เขาบ๊ายบายผิดคนเอาจริงๆ
ใบ้ใหม่ เออ ใช่แล้วเขาแบบ
แล้วแล้วผมก็ถามว่าตีเป็นอะไรทำไมอยู่ร่างกายก็ปกติอืม
พี่สาวพี่อะ ออกมาบายบายผมมาดิ ตกใจมากเลยพี่กลับรถมาเจอ อืม อืม
เงาแล้วก็แบบพอส่องไฟชัดๆจ้าเอ๋เลยเขา bye bye ให้ เออ อืม
เช้ามาไข้ขึ้นเลยพี่ แบบลุกไม่ไหวปวดเนื้อปวดตัวไปหมดเลย
บอกเออเดี๋ยวให้แม่เรียกขวัญให้ละกันน่าจะขวัญหายแหละ
เขาก็บอกโอ้โหพี่แรงจริง อืม พอผ่านคือผ่านเรื่องนั้นมาปั๊บตอน
เช้าเราก็แบ่งสรรหน้าที่กันคือให้พี่สาวเราอะ
ไปเชิญวิญญาณกับพระส่วนทางเราก็จะเตรียมเตรียมทางเรื่องพิธีเผา
อ่า ตอนนั้นอะ ฟ้า ฟ้ามันมาฝนมาความมืดมาครับ
จากแดดเปรี้ยงๆ ตอนเที่ยง ฟ้ามามืดมาเลย อืม อืม
เพราะตอนนั้นที่เขาเสียมันเกิดจาก ถนนลื่นฝนตกใหม่ อ๋อช่วงฝนตกถน
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนจังหวะที่เรากำลังวนเนี่ย
ผมก็เป็นคนที่ถือถือรูปอะเนอ
ครับ พี่เขาก็อีกคนนึงก็ถือธูป อืม

น้องหนูประมาณเนี้ย อืม
แล้วก็กับแฟนผมเนี่ยเขาก็จะเรียกหนูตลอด อืม
แฟนผมเขาก็แบบว่าเหมือนมีความนึกอะไรว่าเอ้ย
เราทำงานให้พี่เขาแบบไม่เต็มที่หรือเปล่าแบบเพราะว่ามันทุกอย่างมันกระทันหัน
ผมได้ยินเสียงข้างหูว่า บอกหนูแพรนะบอกน้องหนูแพรนะ
บอกว่าพี่อะขอบใจมากแค่ นี้พี่ก็พอใจแล้ว อืม อืม
จนเอาศพเอาอะไรขึ้นเสร็จปุ๊บก็ผ่านวิธีการเผาไป อืม
อืมแล้วเราจะทำยังไงเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมน่าจะไปลอยอังคารเลยพี่
อ่าเกือบจบเราก็มานั่งคุยกับแฟนเราบอกว่าเชื่อไหมว่าระหว่างที่ตอนแห่อยู่อะ
เราได้ยินนะ พี่เขามาขอบใจเธอ ที่แบบว่าทำให้เขาได้เต็มที่ อืม อืม
เขาพอใจแล้ว เธอคิดในใจใช่ไหมว่าเธอทำให้เขาได้ไม่เต็มที่ อืม อ่า
บอกใช่แต่ว่าแฟนผมไม่ได้บอกผมนะ อ่า

เขามาบอกไงว่าแค่นี้เขาก็พอใจแล้ว ตรง ซึ่งมันก็ตรง
เขาว่าเดี๋ยวจะพาไปเล่นน้ำ ตามไปนะ อืม
แต่ว่าน่าจะอยู่ที่เดียวกับแม่แหละเพราะว่าจะ
พาไปที่เดียวกับแม่ ก็ ไป ทีเนี้ยทาง ครับ
ทาง รถของผมเนี่ยมันเป็นรถตู้บริการเนาะ ทาง ผมก็เลยไม่ได้เอาเถียงพี่ขึ้น อืม
แต่ว่าจะเอาไปขึ้นรถ เอ่อมูลนิธิที่ว่าเป็นแฟนของพี่สาวคนที่สี่ ไป ครับ
ก็เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นณตอนที่เรากำลังที่จะลงเรือไปลอยอัฐิ
เหตุการณ์เนี่ย ตอนนั้นอะ เหมือนกันเลยครับ
ฟ้าฝนมาเหมือนกันตกหยิมหยิม อืม เสร็จปุ๊บเรือเนี่ยเขาเพิ่งจะพานัก
อ่าน่าจะเป็นชุดก่อนหน้าเราเนี่ยไปลอยมา ครับ ครับ
ก็เรือจะเป็นสภาพนั่งได้สิบห้าท่านเลยเรือลำใหญ่เลย
ก็ขี่มาเขาก็จอดแล้วก็ดับเครื่องแล้วทีนี้เราก็ทำพิธีเชิญ
ดวงวิญญาณบอกแม่แม่ย่านางรถเอ้ยแม่ย่านางเรือเสร็จปุ๊บ
เราก็ลงกันไปเนาะ เขาก็บอกว่านับคนนะลงกี่คน
ก็นับ แล้วก็ทำพิธีเสร็จ จังหวะที่เรือกำลังสตาร์ทเนี่ย ชึกชึกชึกชึกชึกชึ อืม ครับ
ไม่ติด เราก็นับคนเรามา เออ เรามาสิบเอ็ดอะ อืม อืม
เราก็คิดในใจ แม่นางมีคนที่สิบสองแต่เขาเป็นคนที่อยู่ในอัฐิ
ขอให้เขาลงเรือมาด้วยแล้วกัน เขาจะได้ตามอัฐิของเขาไป อืม อืม
รอบที่สองก็ยังชึกชึกชึกชึกชึก เราก็แล้วก็พูดพี่ลงมาแล้วก็บอกแม่นางเขาว่าเราจะ อืม
เราจะไปกับอัฐิเราเราจะไม่ได้อยู่บนเรือเขา อืม
ตาร์ทครั้งที่สาม ทุ่ม ติดเลย ติดเลย อืม
ผมก็ อะโอเคไปนั่ง ระหว่างไปนั่งก็ครับ
เรือออกไปอ่าวหน้าปากอ่าวไทยเพื่อจะไปลอยอังคาร อืม
ณตอนนั้นก็คือ เราได้ยินเสียงแล้ว เป็นเสียงร้องไห้มากับสายลม อืม
เสียงเหมือนว่าพี่ยังไม่อยากไปหรอกแต่ พี่ขอโทษ
ขอโทษนะที่พี่ทำประมาทที่พี่ต้องทำให้เกิดเรื่องแบบนี้
ทำให้น้องน้องต้องมาเดือดร้อนผมก็เลยพูดไปกับลมว่า

ทุกอย่าง มันทำได้น้องอยู่กันได้ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้น
ขอให้พี่ไปอยู่กับแม่ไปอยู่ดูแลแม่บนสวรรค์
ตอนนั้นก็คือจนถึงจุดลอย จังหวะที่พี่สาวเขาก็บอกวิธีการ
เอานี่ลงเอานี่ลงนี่ลงแล้วก็ตอนที่เราลอยเสร็จก็บอกเขานะ
อะไรเงี้ยก็บอกอำลำลาเขา อืม
จังหวะที่เรือมันตีวงวนกลับ ผมเห็นเป็นพี่ของผมนี่แหละ อืม
เขายืนอยู่บนผ้าขาวเลยนะ ใช่ใช่ใช่ผ้าขาวที่เราลอยไปแล้วเหรอ
ผ้าขาวเสร็จ เสร็จแล้วเขาก็เหมือนกับโบกมือให้เราครั้งสุดท้าย
ช้าๆเราก็มองเสร็จแล้วเขาก็ปาดน้ำตาผม
เห็นเลยว่าเขาปาดน้ำตา แต่ผมบอกว่าผมก็คิดแค่ในใจว่า
ฝนไม่มี ลม ไม่มีใช่ ผมก็เออ เดี๋ยวนั้นเลยนะ อืม
สงสัยพี่เขาไปแบบไปแล้วแหละคงขาดอะไรก็มาถึงถึงถึงฝั่ง
ก็ พูดกับพี่คนที่สี่ว่าเออเมื่อกี้ผมเจอแบบนี้แบบนี้นะ
พี่ก็บอกตั้งแต่ตอนที่พี่กอดอัฐิเข้าไปแล้วแหละ

พี่แบบไม่อยากพูดออกมาพูดมาน้ำตามันจะไหลอะไรอย่างเงี้ย
นั่นนี่ก็คือเหตุการณ์ที่ที่เกิดขึ้นโดย รวมๆทุก เหตุการณ์อืม อืม
ระหว่างที่พี่ผมเสียไป วันแรกจนถึงวันสุดท้ายที่แบบล่ำลากัน ประมาณนี้ครับ ครับ อืม
วันนั้นเป็นวันสุดท้ายป่ะที่ที่มีความรู้สึกว่าเขายังอยู่
เป็นวันสุดท้ายพี่ ไม่มีพอหลังจากนั้นคือไม่มีความรู้สึกว่าเออพี่คนที่หนึ่งมาอยู่เลยนะ อืม
ทั้งที่เขาอาจจะเป็นคนที่ขี้แกล้งขี้เล่นถ้าเราถ้าเราล่ำลาเขาขนาดนั้นจริงถ้าเขายังไม่ไป

ใช่ใช่ คนในครอบครัวแม้กระทั่งแฟนของพี่คนที่หนึ่งเองเขายังบอกเขาเขาไม่ไม่เจอเลยนะ เขา อืม
แต่ตัวเขาสร้างห่วงในใจของเขาเองว่าอยากให้กลับมาจังเลยอยากเจอจังเลย
แต่ผมพยายามเตือนเขาว่าอย่าไปสร้างห่วงแบบนั้นเหมือนมันเป็นการดึงรั้งเขาไว้
เขาจะไปก็ให้เขาไปแบบสบายใจเขาก็แบบ อืมโอเคพี่จะพยายามทำใจ อืม อืม
คนในครอบครัวคนรอบตัวไม่มีใครเจอ
ไม่มีใครเจอหลังจากวันที่ล่ำลากันไป อันนี้จะเป็นเหตุการณ์ยิบย่อย ของแต่ละคนหลังจากที่ที่ที่ที่ล่ำลากับพี่ไปแล้วเนี่ย

ก็จะมีเหตุการณ์ช่วงเกิดคืนแรกคืนสองคืนสามของแต่ละคนแต่เป็นเหตุการณ์ยิบย่อยอย่างเช่น คนที่เขาสนิทอย่างอย่าง พี่คนที่หนึ่งเนี่ยเขาสนิทกับเพื่อนเขาอีกคนหนึ่ง อ่าอืม อืม
ซึ่งจะเป็นคนขี้เล่นขี้อะไรเงี้ยแต่พี่คนนี้ไม่รู้นะ ไม่รู้นะว่าพี่พี่คนที่หนึ่งตาย อืม ครับ
เขาก็มาที่ศาลเจ้าตอนเย็นเพื่อจะมาพวกมาเก็บกวาดศาลเจ้าเก็บอะไรเงี้ย อืม
เขาก็ยืนทำทำอยู่ร้องเพลงของเขาอยู่ เขาได้ยินเสียงพี่คนที่หนึ่งเนี่ยมาเรียกอยู่ข้างหลัง
เขาเขาจะเรียกกันว่าดำ อ่า อ่าพี่พี่คนที่โดนเรียกเนี่ยเขาจะเรียกเอาว่าไงดำ มันมาทำไมดึกดื่นดื่นเนี่ยเขาบอก อ่า อืม
ฉันจะมาบอกข่าวอะดิ อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้อย่าลืมไปวัดนะ เออ เออ
เขาบอกไปวัดทำไมวะมันมีแจกทานเหรอ บอกเออเดี๋ยวก็รู้ อ่า ครับ
แล้วเขาก็เขาก็โดดออกนอกศาลเจ้าไปแล้วเขาก็ไป พอตอนเช้าพี่เขาบอกจริงๆ แฟนของพี่คนที่หนึ่งเนี่ยเขาก็ไปบอกว่าพี่คนที่หนึ่งเสียแล้วนะ อืม อืม
ถึงมาถึงบางอ้อว่าเฮ้ยเมื่อคืนเขามาบอก อื เออว่าทำไมต้องไปวัด
เขาบอกเขาก็เลยคุยกับแฟนว่า เมื่อคืนฉันเพิ่งเจอมันเองมันเพิ่งมาบอกฉันเองว่าให้ไปวัดวันนี้
อ่า อันนี้คือเหตุการณ์ของผม ยิบย่อย เสร็จอีกอีกเหตุการณ์หนึ่งคือแฟนเขา มันเป็นลางดีกว่า มันเป็นลางดีกว่า อืมอืม อืม
เขาบอกณวันนั้นน่ะวันที่เกิดเหตุอะ จริงๆอะเขาต้องไปมอเตอร์ไซค์ ครับ
คันเดียวกันต้องขึ้นไปด้วยกันแต่หน้าตอนนั้นน่ะ พี่คนที่หนึ่งของผมเนี่ย
เขาได้บอกแฟนเขาว่าเออเดี๋ยวรออยู่ที่บ้านก่อนเดี๋ยวฉันจะไปทำธุระตรงนี้นิดนึง
แล้วเดี๋ยวฉันจะกลับมารับ ครับ และเป็นคำคำพูดครั้งสุดท้ายที่ได้ร่ำลากัน
ก็คือออกจากบ้านไปเห็นไฟท้ายรถแล้วก็ไปดูอีกทีคือเรียบร้อยแล้ว อืม
ใช่ เป็นการตัดใจ พี่ก็ถึงบอกว่าเขาตัดใจไม่ได้เขาเขา อืม
ยังต้องมีห่วงเพราะอะไรเพราะว่ามันมันมันไปกระทันหัน ใช่ อืม
ประมาณนั้นครับพี่ ใช่ อุบัติเหตุอะเนาะ อุบัติเหตุที่ไม่มีใครอยากให้เกิด
ย้อนกลับไปถึงตอนที่เกิดอุบัติเหตุคือหมายถึงว่าณตอนนั้นเนี่ย
พี่สาวคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ ใช่ครับนะผมจะเล่าเหตุการณ์
วันที่เกิดเหตุเลยคือมีรถพ่วงอ่าสิบยี่สิบสองล้อเนี่ย
จอดติดกันอยู่ประมาณสามคันเป็นไฟแดงเนาะ มันจะเป็นถนนสามเลน ครับ อืม อืม
เลนซ้ายเนี่ยก็คือสามารถที่จะตรงได้ และเลี้ยวซ้ายได้ ครับครับ
แต่ต้องรอสัญญาณไฟ ส่วนรถพ่วงเนี่ยเขาจอดอยู่เลนกลาง ครับ
ขวาสุดที่เป็นรถเอ่อรถเก๋งรถกระบะทั่วไปครับ ตอนที่เกิดเหตุนั้นคือ
ไฟเขียว มีการเคลื่อนขบวนรถออกไป อืม อืม
รถพี่สาวผมเขาก็มาเลนซ้ายแต่ ด้วยความที่ว่าเขาไม่ได้ที่อืม
เลี้ยวซ้าย เขาจะตรงไป แต่ว่าอยู่เลนซ้าย แล้วข้างหน้า อืมครับครับ
เนี่ยก็จะมีรถที่เขากำลังที่จะเตรียมเลี้ยวซ้ายอยู่ อืม
อ่าพี่ผมก็เลยเบี่ยงขวามาเล็กน้อยเพื่อจะ อ่า อ่า เพื่อจะหลบรถ เลนซ้ายข้าง หน้า
แล้วก็แซงแล้วเพื่อจะผ่านไปจังหวะตรงนั้นนะครับ
รถพ่วงคันแรกเขาก็วิ่งผ่านผ่านไฟไฟแดงไปแล้ว รถเอ่อรถ
รถพ่วงคันที่สองก็ตามไปแล้วรถคันสุดท้ายที่เกิดเหตุเนี่ย
เขาก็วิ่งไปในเลนของเขาปกติ แต่จังหวะที่ว่าพี่ผมเขาเบี่ยงมา ครับ
เพื่อจะเปลี่ยนเลนเนี่ยมันมีเสร็จเส้นขอบถนน อ่า
คือล้อยางเนี่ยมันมันมันโล้น ดอกยางมันโล้น ดอกยาง
จังหวะนั้นคือฝนมันเพิ่งตกปล่อยใหม่ๆตอนนั้นก็คือพอเปลี่ยนเลนมาปั๊บ
ด้วยความตกใจว่าเอออาจจะเข้าไปใกล้รถบรรทุกเกินไป หรือเปล่าอืม

มันเป็นช่วงเสี้ยววินาทีที่รถพลิก
ล้อล้อเนี่ยมันจะมีที่กั้นนะพี่แจ๊ค
ล้อรถเนี่ยมันจะมีที่กั้นระหว่างระหว่างช่องว่างแล้วก็มาล้อเนี่ย อ่า
มันมีแค่ช่วงของคนเนี่ยประมาณเนี้ย อืม
พี่ผมล้มปุ๊บไม่ฟาดโดนที่กั้นนะ
จริงมันมีที่กั้นไอ้แดง

แล้วก็คือไม่ได้ร้องอะพี่ พึบใน อ่า
เหมือนบีบให้มันแตกลุกออกไปเลย
แล้วก็จะมีเศษอะไรสักอย่างที่มันกระเด็นเข้ามาใน ที่ฟุตบาท อืม

มันไม่มีจังหวะที่เขาจะเจ็บ
ตกใจหรืออะไรเลย อืม
เดียว โอ้โห เข้าใจได้เลยว่าอ๋อโอเคไอ้ตรงที่มันเป็น
เส้นถนนสีต่างเนี่ยสมมุติว่า
รถสี่ล้อก็แล้วแต่นะถ้าไม่มีดอกยาง
ขับมาเร็วเจอถนนเปียกแล้วไปวิ่งบนเส้นอย่างนี้

นับภาษาอะไรกับมอเตอร์ไซค์ ถูกป่ะ แล้วจัง
หวะเหมือนกับเส้นเนี่ยมันเพิ่งตีใหม่ๆยัง นูนอยู่เลยโอ้โฮ
ยังนูนอยู่เลยยังมีความนูน ของเส้นอยู่ อืมอืม

มากๆขนาดเรานั่งดู หลายๆรอบหลายๆมุมกล้องเนี่ย
ลองคิดว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เร็วขนาดนี้ อื

อาจจะเป็นคราวเคราะห์ของพี่เขาจริงๆ ใช่ครับ อุบัติเหตุแหละครับ
ติเหตุที่ที่ไม่มีใครอยากให้เกิด

โดยเฉพาะบนท้องถนนเวลาที่ฝนตก
ไม่ต้องแค่รถมอเตอร์ไซค์นะรถสี่ล้อเหินน้ำก็เยอะ
ขับมาเร็วอะเจอฝนแบบฝนยิ่งฝนตกใหม่ใหม่
คือก่อนหน้านั้นฝนไม่เคยตกเลยแล้ววันนี้มีฝนตกใหม่ใหม่อย่าขับเร็วเด็ดขาดนะ
เพราะว่าฝุ่นที่มันเกาะอยู่ตามถนนมันจะไหลมาตามน้ำ
นั่นแหละครับที่ทำให้รถเนี่ยเกิดอุบัติเหตุได้มากที่สุด
ล้อก็หมุนถูกต้องเลยสองล้อนี่ไม่ต้องพูดถึงถูกไหมฮะถูก
ยิ่งฝนตกหนักน้ำเจิ่งขับมาเร็ว
ต่อให้เป็นหกล้อก็หมุน มันเหิน มันมีแรงกระชากครับ ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าฝนตกเนี่ยต้องต้องระมัดระวังเพราะว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นเสี้ยววินาทีจริง
แล้วยิ่งเป็นรถสองล้อเจอกับรถใหญ่อะ

นึกภาพอย่างที่ที่คุณหมายเล่านะครับ แบบ อ้าวอย่างน้อยก็ เอามา
เอามาเตือน เอามาเตือนภัยกันกับข่าวที่ที่เคยเกิดขึ้นเมื่อช่วง เอามาเตือนภัยกัน
ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา อ่านะครับไม่คิดเลยนะว่าจะเป็นคนที่ ใช่ครับ
คนแบบ ใกล้ๆตัว เออ ใช่มันมันมันเรา ไม่เคยคิดว่าคนใกล้ตัวเราจะเกิด
เหตุการณ์แบบนี้ขึ้น แล้วพอมันเกิดขึ้นคือเราเราคนที่ยังอยู่เนี่ย เออ
มันตั้งหลักไม่ทัน มันไม่รู้จะตกใจหรือเสียใจก่อนดี อืม อืม
ตอนนั้นตอนวินาทีนั้นคือไม่อยากให้ทุกคนได้สัมผัสวินาทีนั้นหรอกครับ มัน อืม
มันจะบางคนอาจจะไปต่อได้หรือ บางคนอาจจะอยู่กับ มันไม่ได้อืม อืม
ทำใจไม่ได้ ใช่ครับ อืม อ้าวนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดครับที่คุณใหม่เอามา
เล่าให้พวกเราได้ฟังกันถือว่าเป็นเรื่องของข่าวข่าวใหญ่ที่เคยเกิดขึ้น
ข่าวอุบัติเหตุที่ที่น่าตกใจนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของความสูญเสีย ครับ
ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณใหม่ด้วย วันนี้ขอขอบคุณคุณใหม่มากที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันแล้วก็ขอแสดงความเสียใจย้อนหลังด้วย ครับ ขอบคุณ
จะได้ไม่พลาดรายการดีๆอย่างสถานีผีดุของเรานั่นเองครับส่วนแขกรับ

คลิกเพื่อรับชมกันได้เลยครับ